อะสถานการณ์น้ำค่ะอย่างที่ได้บอกกันไปนะคะ
ยังคงต้องจับตาค่ะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
รายงานสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ
มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกว่า สองแสน ครัวเรือน
เสียชีวิตแล้วแปดศพแล้วก็ยังศูนย์หายอีกหนึ่งรายค่ะ
สำหรับสถานการณ์ที่ทางปภรายงานช่วงประมาณ สิบนาฬิกาสิบ สิบนาฬิกาสิบนาทีของวันนี้เนี่ยนะคะ
รายงานสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่
ระหว่างวันที่ยี่สิบสามกันยายนถึงสามตุลาคม
เกิดอุทกภัยทั้งหมดเนี่ยใน สามสิบเอ็ด จังหวัดนะคะ
แต่ว่ายังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ สิบเจ็ด จังหวัด
แก่สุโขทัยพิศนุโลกเพชรบูรณพิจิตรขอนแก่น
ชัยภูมิ นครราชศรีมา อุบลราชธานี นครสวรรค์
อุทัยธานีชัยนาฏลบบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรี
อ่างทองและพระนครศรีอยุธยา
โดยในบางพื้นที่เริ่มคลี่คลายแต่ก็มีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่ระหว่างเร่งระบายน้ำค่ะ ส่วนพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาระดับน้ำเพิ่มขึ้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ประสานแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เตรียมพร้อมรับมือแล้วนะคะ อะ ลงไปดูในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะคะ
ที่สระบุรีล่าสุดเนี่ยมวลน้ำไหลเข้าท่วมตลาดหนองโดนอำเภอหนองโดนแล้วสูงหนึ่งเมตร
ซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยรับน้ำต่อมาจากอำเภอบ้านหมอนะคะ ถ้าไปดูภาพมุมสูงจะเห็นชัดเจนจุดที่พนังกั้นน้ำคอนกรีตของคลอง ยี่สิบสาม ฝั่งขวา
ซึ่งเป็นคลองสาขาของคลองชัยนาฏป่าศักดิ์เนี่ยเนี่ยค่ะมันมีการ ซุดตัวแล้วก็พังเสียหาย
เป็นระยะทางยาวกว่า ยี่สิบ เมตร น้ำจากคลองชัยนาทป่าสักก็เลยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลส่างโศก
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกว่ายี่สิบห้าหลังคาเรือน บางจุดนี้มีรายงานว่าสูงกว่าเมตรครึ่งนะคะ
ระดับน้ำ สำนักชลประทานที่สิบค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งซ่อมแซมโดยใช้วิธีตัดต้นไม้มาขวางทางน้ำ
ชะลอการไหลของน้ำจากนั้นจะนำเอาเสาคอนกรีตและเกรเบียนหรือว่าตะข่ายขนาดใหญ่ที่บรรจุก้อนหินผูกเนี่ย
เชื่อมต่อกับกันแล้วก็โยนลงน้ำค่ะพอลดความแรงของน้ำได้
ก็จะไปซ่อมแซมพนังกั้นน้ำที่เสียหายเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ชั่วคราว
เป็นการลดปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าท่วมชุมชนไปก่อนนะคะเนี่ยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งมือกันอยู่ ส่วนที่นครสวรรค์นะคะ ค่ะ
ชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหะคีรีกว่าห้าสิบคน
ก็นำเอากระสอบทรายมาทำแนวกระสอบทรายกั้นริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้สูงกว่าพื้นถนนหมู่บ้านประมาณ สี่สิบ เซน
เป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรป้องกันน้ำเจ้าพระยาจะล้นตลิ่งมาท่วมในหมู่บ้าน
ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังคาเรือนนะคะ นางสาวสิริกุลเศรษฐรัตน์ผู้ใหญ่บ้าน
หมู่หกให้ข้อมูลค่ะ บอกว่าพื้นที่หมู่บ้านได้รับผลกระทบโดยตรงตามที่กรมชลประทานแจ้งเตือนเอาไว้
วันนี้ระดับน้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านหน้าหมู่บ้านเนี่ย
สูงกว่าตลิ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนแต่ยังติดแนวกระสอบทรายที่ชาวบ้าน
เข้ามาช่วยกันทำแนวกั้นเอาไว้ก่อนเนี่ยนะคะ
ทำให้น้ำยังไม่ไหลเข้ามาท่วมหมู่บ้านแต่ก็เริ่มปริ่มแล้วนะคะ
ไล่ลงไปที่ปฐุมธานีนะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่ตลาดอิงน้ำสามโคก
อำเภอสามโคกค่ะ จุดนี้เนี่ยเป็นตลาดเก่าและเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของปทุมด้วย
พบว่าน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมตลาดสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ร้านต่างๆก็เลยต้องมาเนี่ยค่ะ
ก่ออิดเอาแล้วก็นำกระสอบทรายมากั้นกันน้ำ
ส่วนพื้นที่ใกล้เคียงตลาดอย่างเช่นวัดสแก่ซึ่งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมลานวัดท่วมเมนแล้วก็พระอุโบสถนะคะ
ต้องนำกระสอบทรายมากั้นกันเหมือนกันนะคะ โอ้ก็เป็นกระสอบทรายเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่นำมากันน้ำ
ใช่ถุงใหญ่เลยอะ เพราะว่าอันเล็กอย่างเงี้มันเอาไม่อยู่แล้วไง ถุงใหญ่นะคะใส่
ใช่นะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางการป้องกันน้ำนะคะ
ในพื้นที่ต่างที่ได้มาเห็นภาพกันนำให้มาเห็นภาพกัน